มาดูต่อกันที่เรื่องดราม่ากันบ้างดีกว่านะคะหลายคนเนี่ยพยายามทำดี
แต่ก็มีหลายคนที่อาจจะคิดไม่ดีก็ได้
แต่ว่ามาคราวนี้มาคิดไม่ดีกับแม่อ้ำนะคะ
เหมือนจะดีแต่มันไม่จริงนั่นเองนะคะ
สำหรับคุณอ้ำพัชราภาคือเรื่องการบริจาคเงิน
คือก่อนหน้านี้เราเห็นไปแล้วว่ามีเคสรับบริจาค
บอกว่าจะเอาเงินช่วยเหลือต่างไปช่วยเหลือที่บริเวณถ้ำหลวง
ณตรงนี้เนี่ยตำรวจจัดการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าไม่ได้รับบริจาคอะไรจริงอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ว่ากันไป

คืออ้างชื่อซุปตาตัวแม่อ้างชื่อคุณอ้ำเลย
บอกว่าคุณอ้ำเนี่ยบริจาคเงินจำนวนหนึ่งแสนบาทให้กับน้องทุกคน
อันนี้คือไม่ได้รับบริจาคแต่เอาชื่อพี่อ้ำไปอ้าง
ก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะฮะ
ทันทีที่คุณอ้ำเห็นไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดนะคะ
ก็เข้าไปคอมเมนต์ชัดเจนเลยว่าอ้ำเองยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวขอออกมายืนยันความจริงด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ
อาจจะมีคนอื่นมานะคะแล้วก็มีเพจหนึ่งเขาก็คงหวังดีกับเราอะค่ะ
เขาก็ลงให้อะไรอย่างเงี้แต่เราก็บอกว่าเราไม่ได้บริจาค
เพราะเขาก็ไม่มีรับบริจาคอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่ได้ตกใจอะค่ะก็บอกแค่บอกไปแต่ก็คิดว่าเออก็เกรงใจเขา
เขาคิดว่าเราบริจาคให้กับที่นี่ที่นี่อย่างนี้ตามยอดนี้
คงคิดว่าเป็นยอดเดียวกับอันนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงก็เคยบริจาคให้กันที่อื่นแต่ไม่ใช่ของน้องสิบสามคน
ไม่มีอะไรหรอกค่ะเขาก็มีเจตนาที่ดี
ค่ะก็เป็นการชี้แจงกันไปนะคะแต่ว่าเมื่อวานจริงเนี่ย
แล้วก็มีบริจาคไปด้วยนะคะแต่ไม่อยากพูดตัวเลข
เพราะว่านางเป็นคนที่แบบคือพูดตรงอะอยาก
ปิดทองหลังพระไม่อยากจะมาออกแบบเป็นกระทงกระแส
ว่าให้แต่ละคนมาชื่นชมว่าอ้ำทำเท่านี้บริจาคเท่านั้น
จะมีการไปเปรียบเทียบอีกว่าดาราท่านอื่นล่ะทำไมไม่ช่วยไม่อะไรอย่างนี้
เพราะว่าแต่ละคนอย่างที่บอกไปว่าใครถนัดด้านไหนก็ช่วยกันไปด้านนั้นแล้วกันนั่นเอง
แล้วก็เมื่อวานที่เห็นภาพน่ารักนะคะคุณอ้ำเอาน้องหมาสองตัวไปออกงานอีเวนต์นะคะ
ก็อีกอันหนึ่งคือคุณอ้ำเนี่ยต้องชื่นชมเขาเรียกอะไรดูแลสุนัขดีมากนะคะ
แล้วก็สุนัขบางตัวที่บ้านเนี่ยสุนัขจรจัดนะเลี้ยงดูแลดีมากเลยนะคะ
คือน้องหมาไม่ว่าจะขออภัยนะคุณผู้ชมขี้เลื้อนขนาดไหน
อ้ำก็ลงไปคลุกคลีได้ไปกอดไปหอมน้องได้
นี่คือแบบสวยที่ทั้งกายแล้วก็สวยทั้งใจจริง
และทริปญี่ปุ่นล่าสุดเนี่ยเขาไปกับใครมาพี่แจ๊คเห็นยกกันไปเป็นกวนเลย

ขอให้ได้คู่หรือขอให้ได้อะไรกลับมาเหมือนกันนะคะ

แต่ถามพี่เอมาแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามดูอีกทีละกันค่ะ